ทุกผู้ชมครับมาดูปัญหาที่เป็นเรื่องของคนกรุงเทพ
ปัญหาโลกแตกต่างจังหวัดไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า
อาจจะมีแถวย่านในเมืองก็ได้ส่งข้อความมาบอกเราก็ได้นะครับ
จักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าบนฟุตบาท นี่กรุงเทพเขาเพิ่มค่าปรับนะจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน

ยังมีเยอะเลยนะฮะแล้วล่าสุดครับมีคลิปหนึ่งโอ้โหคนพูดถึงกันเยอะ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้นี่สุดยอดจริงจริงนะฮะเธอยืนอยู่บนทางเท้านะครับ
เป็นนิสิตนะฮะเธอเป็นใครที่ไหนยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ดูคลิปนี้ก่อนเห็นไหม
จักรยานยนต์ขี่บนทางเท้า ซ้อนกันมาด้วยนะครับ ทั้งจักรยานยนต์ทั่วไปทั้งจักรยานยนต์รับจ้าง
ข้างล่างก็ขี่ได้นะก็เห็นว่ามีคันที่เขาขี่ข้างล่างก็มี ค่ะ
แต่ว่านิสิตสาวคนนี้ไม่หลบฮะ บอกนี่ชี้ไปเลยบอกนู่นนู่นข้างล่างนู่น สอง
คันนี้ก็ต้องยักแย่ยักยัน ถอยลง
คุณไม่ควรจะขึ้นมาบนทางเท้าตั้งแต่แรก ใช่นี่นี่ถ้าเราส่งภาพของรายการเราไปให้กรทม.
เราจะได้ค่าปรับไหมเราจะได้ส่วนแบ่งไหม คนอื่นอาจจะส่งก่อนแล้ว ค่ารางวัลนำจับ
เนี่ยฮะก็ต้องลงไปกันนี่คันนี้พาลูกมาด้วยเนี่ยเด็กเด็กเนี่ย เห็นไหม ค่ะ
นี่ลูกโตมาลูกมาเห็นคลิปตัวเองในโลกออนไลน์ลูกต้องบอกโอ้โหพ่อวันนั้นพ่อไม่น่าพาหนูไปเลย
คนชื่นชมนิสิตคนนี้นะคะแต่อีกมุมนึงก็บอกว่าเป็นห่วงจังเลยอะ
ใช่ นี่ยังดีนะที่จักรยานยนต์สองคันนี้ก็อะยอมลงไปบนถนนนะ ครับ
เป็นโอ้โห เขาโวยวายเขาหาเรื่องอะไรขึ้นมาก็น่ากลัว

ก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นคนจริงสองศูนย์หนึ่งเก้าเลยนะฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ มีผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่า
นิสิตที่เห็นอยู่ในคลิปอยู่ที่แถวแยกลำสาลี
ซึ่งแถวนั้นมีป้ายรถเมย์

เธอเป็นคนญี่ปุ่นนะครับมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนคร
ซึ่งเวลามาเรียนที่มหาวิทยาลัย เธอก็จะมา ขึ้นรถ ที่แถวนี้นะครับ
ก็เลยมาเจอจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าพอดีนะครับ
เธอแต่งตัวเรียบร้อยตามระเบียบทุกอย่างแล้วก็ตัวจริงแล้วอายุสี่สิบหกแล้วนะ
อายุสี่สิบหกแล้วนะครับอืมนี่ฮะโอ้โห ขี่บนทางเท้า
ใช่ค่ะเธอคนเรียกว่ามะลิค่ะเธอเป็นชาวญี่ปุ่นอายุ
เรียนอยู่ปีหนึ่งสาขาอาหารปลอดภัยและโภชนาการคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมการเกษตร
ทางวิทยาลัยก็เลยบอกว่ามะลิเป็นตัวอย่างเรื่องของความถูกต้อง
คือเห็นในคลิปก็จะเห็นแล้วว่าเธอแต่งตัวถูกต้องตามกฎระเบียบของทางมหาวิทยาลัย
แล้วเธอก็ไม่ยอมให้คนทำผิดแบบลอยนวลไปอะ
ถ้าเป็นเราเราก็อาจจะแบบหลบก็ได้ไม่อยากมีเรื่องใช่ไหม
คุณมะลิคนจริงสองพันสิบเก้าจริงค่ะ ครับ